วันนี้วันรัฐธรรมนูลค่ะต้องพูดถึงกันหน่อยนะคะ
หลายคนนะคะก็อาจจะยังไม่เคยรู้ที่มาของรัฐธรรมนูญนะคะ
วันนี้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีจะพาคุณผู้ชมไปพบกับคนเขียนรัฐธรรมนูลตัวจริงค่ะ
ซึ่งคนกลุ่มนี้นะคะก็ได้อยู่เบื้องหลังการเขียนรัฐธรรมนูล
ฉบับสมุดไทยมาทุกยุคทุกสมัยด้วยนะคะ
ติดตามจากรายงานของคุณสิริญญานิมกุลค่ะ
อักษรทีละตัวถูกเขียนลงบนกระดาษแผ่นหนาอย่างวิจิตรบรรจงแผ่นแล้วแผ่นเล่าด้วยความตั้งใจ
กลุ่มคนที่นั่งทำงานใต้แสงสว่างจากโคมไฟตั้งโต๊ะกลุ่มนี้
คือเจ้าหน้าที่ลิขิตสำนักอาลักษณ์และเครื่องราชอิสริยาภรณ์เป็นผู้เขียนรัฐธรรมนูญไทยตัวจริง
หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ลิขิตเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ
หลังจากวันที่ เจ็ด สิงหาคม ซึ่งเสียงส่วนใหญ่ลงประชามติรับร่างรัฐธรรมนูญ
และต้องจานรัฐธรรมนูลลงสมุดไทย
เพื่อนำขึ้นทูลเกล้าทูลกระหม่อมเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยก่อนประกาศใช้
และนับตั้งแต่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครอง
รัฐธรรมนูญฉบับสมุดไทยเล่มนี้จะถูกนับเป็นฉบับที่ สิบเอ็ด
ที่ถูกเขียนขึ้นตามธรรมเนียมประเพณีที่ยึดถือสืบต่อมาจนปัจจุบัน
ที่จัดจานรัฐธรรมนูลที่ผ่านการร่างโดยกระบวนการนิติบัญญัติ
หรือความเห็นของประชาชนเท่านั้นลงในสมุดไทย
รัฐธรรมนูญฉบับสมุทัยแต่ละฉบับจะถูกจัดทำขึ้นสามเล่ม
แยกกันเก็บไว้สามที่ คือสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรี
สำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรและสำนักราชเลขาธิการ
ตามธรรมเนียมโบราณที่กำหนดขึ้นเพื่อความแม่นยำในการเก็บรักษา
หากมีฉบับใดฉบับหนึ่งศูนย์หาย
สมุดไทยทุกเล่มจะถูกรังสรรค์ขึ้นด้วยลายมือของเจ้าหน้าที่ลิขิต
จานอักษรแบบรัตนโกศิลป์ทีละตัวลงบนกระดาษไฮเวท
ความหนา หนึ่งร้อยยี่สิบ แกรม ขนาดกว้าง สิบสามจุดสี่ เซนติเมตร ยาว สี่สิบห้าจุดห้า เซนติเมตร
ที่จัดทำโดยกองพิมพ์แผนที่ทหาร
โดยแต่ละหน้าจะเขียนสี่บรรทัศน์
ซึ่งทุกตัวอักษรและทุกช่องไฟจะต้องมีขนาดเท่ากันไม่ผิดเพี้ยน
ส่วนความหนาของพับสมุดไทยขึ้นอยู่กับจำนวนบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ
ซึ่งรัฐธรรมนูญฉบับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ถือว่าเป็นรัฐธรรมนูญสมุดไทยที่มีความหนามากที่สุด
นายสุวรรณชัยโนนทเสนเจ้าหน้าที่ลิขิตผู้ผ่านการเขียนรัฐธรรมนูญสมุดไทยมาถึงห้าฉบับ
และยังเป็นเจ้าของตัวอักษรแบบรัตนโกสินทร์ที่ใช้เป็นตัวอักษรหลักในการเขียนสมุดไทย
ของเจ้าหน้าที่ลิขิตมองว่าการเขียนสมุดไทยคือศิลปะแขนงหนึ่ง
ที่ต้องใช้ประสบการณ์ที่สั่งสมมาอย่างยาวนาน
ให้เจ้าหน้าที่เขา ตัดข้อความว่ากฎหมายว่าตรงไหนควรจะลงจุดจุดไหน
มาตราหนึ่งมีมีกี่บรรทัดพวกนี้
พวกผมก็เพิ่งจะได้ได้กะถูกว่าแต่ละช่องแต่ละหน้าสมมติว่า สี่บรรทัดต่อต่อหน้าหนึ่งเนี่ย แล้วกะทั้งหมดเลยว่า กฎหมายฉบับนี้จะต้อง กี่พับกี่แผ่น
วันหนึ่งเรากะว่าจะเขียนได้กี่มาตราเขียนได้กี่พับกี่หน้า
ที่สำคัญที่สุดในการทำหน้าที่เจ้าหน้าที่ลิขิต
คือใจรักต่องานเพราะการจานรัฐมนูลสมุทรไทย

บางทีบางทีอยากจะไปไหนไปทำธุระอะไร
ก็เออเป็นห่วงว่างานกลัวงานไม่เสร็จ
เพราะว่าพวกผมนี่คือจำกัดเวลาว่า
อย่างที่ผมบอกว่าแต่ละบรรทัศน์แต่ละหน้าแต่ละแต่ละมาตรา
หรือว่าแต่ละงานที่ได้มอบหมายเนี่ย

พวกผมทำกันว่าฉบับหนึ่งจบปั๊บ

คืออยู่ในจุดไหนคือล็อกไหนก็ได้ล็อกนั้นเลย

บางทีเมื่อยล้า แสบลูกตามั่ง
จริงๆที่เราอยู่กับแสงไฟอย่างนี้ใช่ไหมครับ

ตรงนี้อยู่ที่ใจเรา เราชอบหรือเปล่า

เหมือนกับพวกช่างศิลป์พวกจินตนาการต่างๆอะไรพวกนี้

ถ้าไม่ชอบก็อยู่กันไม่ได้
และสิ่งที่ถือเป็นเกียรติอย่างสูงสุด
ของคนเขียนรัฐธรรมนูลตัวจริงกลุ่มนี้
คือการได้มีชื่อบันทึกไว้ในท้ายของรัฐธรรมนูลสมุทรไทย
ซึ่งถือเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
สิริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน